แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครทานแต่หมูยอแล้วยังไม่อิ่มเนี่ยนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณ
เจ้านี้เนี่ยเด็ดมากอยู่แถวนี้
ไปดูกันซิว่าน่าทานขนาดไหน
นั่งมอไซค์ไปก็ถึงเห็นไหม

เพราะว่าชื่อร้านเขาคือก๋วยเตี๋ยวแก้บน

เพราะว่าเขาได้แนวคิดมาจากวิถีชีวิตของคนไทย

มืดแปดด้านต้องไปบนบานสารกล่าวขอพรตามความเชื่อ

เวลาสมหวังก็จะหาของดีไปแก้บนถูกไหม
เพราะฉะนั้นก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็เปรียบเสมือนของดี

เพราะว่าลูกค้าก็เปรียบเสมือนบุคคลที่เรานับถือบูชา

เพราะว่าฉะนั้นแล้ววัตถุดิบของร้านทั้งหมด
จะต้องคัดสรรมาอย่างดีมีคุณภาพ

เกี้ยวปลาไส้ตับหมูสับน้ำตาลถั่วพริก
มะนาวเนี่ยต้องคันสดทุกวันด้วยนะ
บะหมี่สั่งทำพิเศษเฉพาะร้านนี้เท่านั้น
ไข่ต้องเป็นไข่ยางมะตูมเท่านั้น

และที่สำคัญของดีของเด็ดนี่คือ

ร้านเขาทำเองรับประกันว่าอร่อยนุ่มหนึบแน่นอนนะคะ
อีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้ก็คือน้ำซุปคุณ
น้ำซุปที่นี่เขาใช้เล้งกับคาตังเป็นวัตถุดิบหลัก
เพราะว่าสองอย่างนี้มันจะให้ความหวาน
แต่เป็นความหวานที่ต่างกัน

ก็จะทำให้น้ำซุปเนี่ยมันหวานกลม
แต่ละส่วนที่เป็นกระดูกของหมูมันให้ความหวานที่มันไม่เหมือนกันนะ

เรียกได้ว่าพิถีพิถันกันแบบทุกขั้นตอนจริงนะคะ
เปิดแปดโมงครึ่งถึงสามโมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์

ใครไปไม่ถูกก็โทรไปสอบถามหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะจ๊ะ
ส่วนใครที่ชื่นชอบเมนูเส้นแบบนี้
ห้ามพลาดเลยต้องติดตามรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการเดียวที่จะยกเมนูเส้นจากทั่วฟ้าเมืองไทยมาเสิร์ฟ
ให้กับแฟนรายการได้ฟินกันถึงหน้าจอทุกวันเสาร์สิบเอ็ดโมง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒นะคะ
วันเสาร์นี้รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องจะพาทุกคนไปชิมเมนูเส้นที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่ลิ้นชัก

หมี่ลิ้นชักเนี่ยสืบทอดสูตรความลับอร่อยแบบนี้มาจากอากงเจ็ดทศวรรษคุณ
ชื่อร้านมีชื่อว่ากล่องเมงจันทร์

เมงจัน ก็แบบบอกเลยว่ามาตั้งแต่บรรพบุรุษจริง ใช่ค่ะ
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวหนังหมูต้มพะโลที่เสิร์ฟความอร่อยมากว่าสี่สิบปีเหมือนกัน
ร้านก๋วยเตี๋ยวยายปุกนะคะ
นี่ก็น่ากินเนาะคุณเนาะโอ้ยตายแล้ว
และก็ไปชิมสปาเกตตี้น้ำพริกปลาทูแม่กรองกันต่อค่ะ

ปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวครบเครื่องเรื่องปลากับร้านก๋วยเตี๋ยวปลาอำภาวาเจ้าดังประจำถิ่นนะคะ
พบกับความอร่อยเด็ดของเมนูเส้นทั้งหมดนี้ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ในวันเสาร์ สิบหก มิถุนายนนี้ สิบเอ็ดโมงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ
วันเสาร์นี้บอกเลยมีแต่รายการดีทั้งนั้นนะน้องใบตองนะ
เปิดตอนเช้ามานี่ก็เจอใบตองก่อนโอ้โหไทยแลนด์ ไทยแลนด์เด็ดจริงขอบอก
แล้วก็ดูข่าวกันไปแล้วก็ต่อด้วยเล่าเส้นเป็นเรื่องนี่แหละ
ดูข่าวตอนแปดโมงครึ่งเจอดิฉัน เห็นไหมเจอกันทุกวัน